หลายคนเขาเอาสมบัติแบบ
เก่าเก็บชิ้นสุดท้ายในชีวิต

เพราะว่าต้องถือคติแล้วเนาะว่า
สมบัติมันของนอกกายคือถ้าไม่มีจะกินแล้วจริงอะ

ทยอยเข้าโรงรับจำนำกันเพื่อเอาของไป
จำนำประทังชีวิตกันเยอะมากนะคะ
นี่บรรยากาศที่สถานธนานุบาล

นี่เลยนางบัวลอยมนูวงวัยเจ็ดสิบห้าปี

สมบัติติดตัวชิ้นสุดท้ายมาจำนำ
โรงจำนำตีราคาให้คุณยาย เก้าพัน บาท

ยายกลัวหาเงินมาถ่ายถอนไม่ได้

ก็ทำงานรับจ้างเล็กน้อยค่ะ

เงินที่ได้จากลูกหลานที่เคยส่งมาให้ใช้ก็ไม่มี
เพราะลูกหลานก็ตกงานเหมือนกันหมดเลย

คุณยายบอกยายไม่มีสมาร์ทโฟนอะ

สุดท้ายก็มีแค่สมบัติติดตัวชิ้นนี้แหละ
ที่จะช่วยต่อชีวิตของยายต่อไปได้

ประชาชนหอบเอาครกหินศิลา

เข้าโรงรับจำนำกันเป็นแถวเลยนะคะ
ตั้งใจว่าจะขอแลกเงินไปใช้จ่าย

เขาก็เตรียมงบสำรองเอาไว้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท

ผู้จัดการสถานธนานุบาลนครพิศนุโลก

เครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ยเอามาจำนำ

ส่วนสิ่งที่แปลกที่สุดที่ได้รับจำนำมาก็คือ

ชาวบ้านเขามาขอจำนำไว้ที่ราคา๓๐๐

ก็เข้าใจแหละว่าคนมันเดือดร้อน

มีกระทะด้วยนะคะแล้วก็มีคนมา
ถ่ายถอนทองคำออกไปด้วยเพราะว่า
ตอนนี้ราคาทองมันพุ่งสูงมาก
คนแห่ซื้อทองจนตอนนี้ร้านทองแทบจะปิดร้านหนีเพราะว่าสภาพคล่องไม่มีไง